ถึงตอนที่ทางทางคู่กรณีกับทนายเข้าไปหาที่โรงพยาบาล
คุณดารารัฐเป็นคนคุยกับกับคู่กรณีใช่ไหมคะใช่ค่ะอ่า

ตอนแรกเขาบอกว่าเขาจะรับผิดชอบทุกอย่าง
แล้วตอนแรกพ่อแฟนบอกว่าให้ไปเปลี่ยนโรงพยาบาล

คือสมุทรสาครคือเขายื้อไว้สองวันแล้ว

มีสิทธิ์ที่นี่ก็ใช้สิทธิ์ที่นี่ไปก่อน

ก็เลยรอหมอที่นี่ผ่าตัด
พอผ่าตัดออกมาหมอบอกว่า
น้องสมองช้ำเลือดข้างในสมองแล้วเลือดข้างอะนิดเดียว
แต่สมองน้องอะช้ำค่ะ

เขาก็เลยช่วยได้แค่นี้
คนที่บอกว่าไม่ต้องเปลี่ยนโรงพยาบาลให้ใช้สิทธิ์ที่นี่นี่คือใครคะ

ซึ่งจริงแล้วทางโรงพยาบาลเองแนะนำให้เปลี่ยนโรงพยาบาลเหรอคะ
เขาบอกว่าถ้าเปลี่ยนได้ก็ให้เปลี่ยนเปลี่ยน

เพราะถ้าผ่าตัดมาแล้วเคลื่อนย้ายน้องลำบาก
โดยคุณหมอที่โรงพยาบาลเดิมเขาบอกไหมว่าทางโรงพยาบาลผ่าตัดไม่ได้
หรือว่ามีปัญหาอะไรเขาถึงแนะนำให้เปลี่ยน
เขาบอกว่าให้เราดูอาการไปก่อนค่ะ

ทนายมากับเจ้าของม้าใช่ไหม

เขามาดูประมาณสองวันจนน้องผ่าตัดเสร็จ

ค่ะแล้วเจ้าของม้าเขามาแล้วเขาพูดว่าไงบ้างคะ

เดี๋ยวค่าใช้จ่ายทั้งหมดเดี๋ยวเขาออกให้

แล้วมีการพูดถึง คดีพูดถึงเงินชดเชย เยียวยาต่างๆไหมคะ ไม่มี เลยค่ะ

แต่พูดถึงการออกค่าใช้จ่ายเรื่องการรักษาใช่ไหมคะ
ใช่แต่เขาดูแลให้ทุกอย่างเขาพูดแบบนี้อย่างเดียว
แล้วทีนี้ตอนที่ระหว่างที่หลังจากที่น้องไม่อยู่แล้วนะคะคุณแม่
แล้วเกิด ตอนที่มีงานศพเนี่ยเขาได้มาไหม

ทนายมาหรือว่าเจ้าของมาคะ

เขาไม่ค่อยได้คุยอะไรเขาบอกว่าเขารีบอะค่ะ
เขาช่วยงานศพมาสองหมื่นแล้วเขาบอกเออเดี๋ยวเขาต้องไปธุระต่อ

ไม่มีเลยค่ะเขาบอกเดี๋ยวให้ทนายเขาจัดการ อันนี้
อันนี้เจ้านายเดี๋ยวนะอันนี้คือเจ้าของม้าหรือว่าทนายเป็นคนพูด
เจ้าของม้าค่ะ
ทีนี้แล้วหลังจากงานศพทนายได้ติดต่อมาอีกไหมคะ
เขาก็ติดต่อมาอยู่เรื่อยค่ะมาเจรจากันเรียกเจรจากันหลายรอบมากค่ะ
แล้วที่เจรจากันไม่ลงตัวเนี่ยเพราะอะไรคะคุณแม่
ก็ตอนแรกหนูให้ อาอาอาเขาอะค่ะ คือเดินเรื่องให้คุยให้
พอนัดมาเจรจา เขาก็บอกเดี๋ยว เจ้าของม้าไปต่างจังหวัด
ไปต่างประเทศบ้างเขาบอกรอคำตอบนายเขา
เขาบอกเราอยากได้เท่าไหร่ก็เรียกเอา
แล้วเราเรียกไหมคะเราให้เราให้ค่าเสียหายไปไหมว่าเราต้องการเท่าไหร่
เสนอไปแล้วค่ะแล้วเขาบอกว่าสูงไปนะเขาบอกเดี๋ยวเขาให้นายเขาตัดสินใจอีกที
คุยกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่คะคุณแม่
ครั้งสุดท้ายน่าจะเป็นมีนาค่ะ

อ่าทีนี้มาจนถึงตอนนี้เนี่ยนะคะถ้าไปดูไปดูเอกสารเกี่ยวกับคดีเนี่ยนะคะคือตัวคุณพ่อเองเนี่ยก็ถูกแจ้งความแจ้งข้อกล่าวหาด้วยถูกไหมคะ

อ่าตกลงคดีเนี่ยมันมันมีกี่คดีกันแน่คุณแม่
เห็นสารวัตรบอกว่าเขาให้แฟนเป็นประมาท ขับรถประมาท ขับรถเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

แล้วเขาก็แจ้งคนดูแลม้าประมาทเลินเล่อแค่นั้นนะคะ
ตั้งแต่ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยเราได้เจอคนที่เลี้ยงม้าไหมคะ
เจอค่ะเจอสองครั้งค่ะ เขามากับ

มาคนละครั้งใช่ไหมมาคนละคราวใช่ไหมคะ
ใช่หนูเจอแค่ที่โรงพยาบาลครั้งหนึ่งแล้วก็ที่สารวัตรเรียกไปสอบปากคำครั้งหนึ่ง

แล้วเขาบอกไหมว่าอยู่ดีม้าออกมาได้ยังไงคะคุณแม่
เขาบอกกับตำรวจว่าหมามันหลุดออกมา

คุณแม่เคยรู้ไหมว่าตรงแถวนั้นมีคอกม้าอยู่มีที่เลี้ยงม้าอยู่
ไม่เคยเลยค่ะไม่เคยเห็นเลยค่ะ
มันเข้าจากถนนตรงที่เกิดเหตุเข้าไปลึกไหมคะคุณแม่
ก็ประมาณห้าสิบเมตรได้

ใช่ไม่ไกลเลยค่ะ
แต่ไม่ไม่รู้ไม่รู้ว่ามีใช่ไหมคะคือข้างหน้ามันเป็นพงหญ้าพงหญ้าแบบสูงสูงอย่างเงี้เหรอคุณแม่
ใช่เมื่อก่อนสูงกว่านี้อีกค่ะเป็นป่าลกเลยค่ะ
แล้วตรงนั้นเนี่ยนะคะเจ้าของม้าเนี่ยเขาเขาทำเขาทำกิจการเขามีโรงงานมีบริษัทมีตึกอะไรอยู่แถวนั้นไหม
หรือว่าเขาไว้ใช้เลี้ยงม้าอย่างเดียวคะ
เขาไว้เลี้ยงม้าอย่างเดียวค่ะเป็นฟาร์มใหญ่
ทีนี้เนี่ยนะคะจนถึงตอนนี้เนี่ยถ้าดูจากเอกสารแจ้งความเดี๋ยวเดี๋ยวทางรายการจะได้คุยกับทนายอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ก็คือว่ามีทั้งตัวคุณพ่อเองถูกแจ้งความข้อหาขับรถประมาทใช่ไหมคะ

แล้วก็ทางคนเลี้ยงม้านะคะที่ที่ถูกกล่าวหาอีกเนี่ยนะคะ
ทีนี้จนถึงตอนนี้ความกังวลของครอบครัวคือเรื่องคดีแพ่งถูกไหมคะ

เรื่องค่าเสียหายซึ่งมันจะหมดอายุความทนายบอกว่าเดือนหน้านี้คือมิถุนาใช่ไหมคุณแม่ อ่าแล้วคุณนายเออ ใช่ค่ะ

และทนายแนะนำคุณแม่ว่าจะต้องให้ติดต่ออะไรยังไงหรือว่าไม่ไม่ต้องติดต่อเจ้าของม้าคู่กรณีแล้วคะให้ตำรวจดำเนินดำเนินการ
คือตอนนี้คือต้องรอสำนวนทางตำรวจอะค่ะ เพราะหนูว่าไปหาไปดูทนาย อาสามาเขาบอกว่า จะดูสำนวนที่ตำรวจว่าใครผิดใครถูกมากกว่ากันนะคะอ่า
ตำรวจเรียกเรียกไปครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่คะ
เดือนที่แล้วอะค่ะ

ใช่หนูเข้าไปถามว่าความคืบหน้าว่าเป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้หนูอยากได้สำนวนไงเขาก็เลยบอกว่า เดี๋ยวสารวัตรจะรีบรีบทำให้อ่า

น่าจะ ตอนแรกเขาบอกเขาบอกหนูตั้งว่าเดี๋ยวเดือนกุมภายังไงก็เสร็จ แต่ตอนนี้มันก็เลยมานานแล้ว
เจ้าของม้าเขาเขาเสนอเสนอตัวเลขในการจ่ายชดเชยเยียวยามาเท่าไหร่คะ
เขาบอกว่าแสนนึงค่ะแต่หักจากที่ช่วยค่าทำศพ
หมื่นห้า อ่าอ่าซึ่งอันนี้คือตัวเลขที่เท่ากับว่าเราตกกันเรียบเราตกลงกันเรียบร้อยคือตัวเลขนี้ไหมหรือว่าไม่ใช่ ไม่
ไม่ใช่ค่ะที่ไม่ใช่ที่หนูเรียกไป
อืมตอนนี้ค่า ห้าหมื่นห้า ห้าหมื่น
นี่คือหนูยังค้างค่าโรงพยาบาลอีกตั้งเจ็ดหมื่นกว่าบาทนะคะเจ็ดหมื่นห้าที่น้องผ่าตัดสมองค่ะ
ค่ารักษาทั้งหมดนะคะทั้งตัวทั้งตัวคุณพ่อทั้งตัวน้องเนี่ยรวมแล้วสองคนค่ารักษาพยาบาลเท่าไหร่คะคุณแม่
ของคุณพ่อนี่เหมือนกับพรบเขาออกไปแล้วอะค่ะหมดแล้ว

แต่ใช่ของน้องก็ค้างอยู่อะค่ะ

อ่าแล้วเขาช่วยมาแล้ว
เขาให้มาสี่หมื่นห้าที่ค่าทำศพค่าที่หนูหยุดงานอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาบอกว่าช่วยช่วยเหลือมา เอ่อ ใน
ในส่วนของทางบริษัทเองเนี่ยจนถึงตอนนี้ก็ไม่ได้คุยกันในล่าสุดเนาะ
แต่ว่าคุยกันในช่วงแรกที่เกิดเหตุใช่ไหมคะ
เขาก็ไปหาที่โรงพยาบาลแล้วเขาก็ไปร่วมงานงานของน้องนะอ่า

ก็เงียบไปหลายเดือนเหมือนกันกว่าเขาจะติดต่อมาอีกที
แล้วอย่างตอนนี้เนี่ยเขารู้ไหมคะว่าเราจะมาจะมาเรียกร้องจะมาตามคดีเนี่ยค่ะ

เขารู้ก่อนไหมว่าคุณแม่กับคุณพ่อจะมาหาทนายรณรงค์เนี่ยค่ะ

ทีนี้เดี๋ยวยังไงเนี่ยนะคะเดี๋ยวทางรายการจะคุยกับทนายรณรงค์อีกที
คุณแม่กับคุณพ่อมีเรื่องกังวลอะไรเพิ่มเติมนอกเหนือจากประเด็นคดีกับ

คือมันต้องใช้ค่าดำเนินการแล้ว
หนูก็ไม่รู้จะไปหาทนายที่ไหนแบบ

เพิ่มให้อีกทีเกี่ยวกับเรื่องคดีเนาะเพราะมันก็อาจจะไม่
เรื่องที่เราเข้าใจกันสักเท่าไหร่เนาะใช่ไหมคะอ่ายังมี
ข้อที่จริงอะไรที่จะเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ไหมคะ
แต่เดี๋ยวในเรื่องของม้าเนี่ยคือตกลงว่าเขาก็บอกเองว่าม้าหลุดถูกไหม

โดยที่บอกว่าที่มันหลุดเพราะอะไรคะ
มันหนีออกมาเองหรือว่าประตู
เขาบอกว่ามันรักสัตว์อะค่ะมันก็เลยกระโดดออกมา

เขาบอกว่าปล่อยมากินย่าทุกเย็น

ก่อนเกิดเหตุก็เจอหลังเกิดเหตุ
ลูกหนูนอนอยู่โรงพยาบาลเขายังเจอม้าเดินกินย่าอยู่เลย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
ตอนที่เกิดเหตุชนที่ชนไม่มีค่ะ

ใช่แต่ตอนประมาณผ่านไปสิบนาทีอย่างนี้มีชาวบ้านขับรถผ่านเขาเห็น

แต่ตอนที่เอาลูกหนูไปส่งโรงพยาบาลเสร็จแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ

แล้ววันรุ่งขึ้นก็ยังมีคนเห็นหมามากินย่าอยู่
อืม เอ่อ
ตรงนั้นไม่มีกล้องวงจรปิดของของถนนของ
ตรงที่เกิดเหตุเลยค่ะเขาบอกว่ากล้องเสีย
แล้วพอหนูไปขอดูมันก็ช้าไปแล้วเขาบอกว่าลบไปแล้ว

มันมีกล้องที่เห็นกับกล้องตรงนั้นพอดี
กล้องตรงนั้นพอดีอะค่ะมันเสีย
แต่กล้องที่เห็นถนนนะคะพี่

เขาบอกว่ามันช้าไปมันถูกลบไปแล้ว